พาไปดูคลิปการทำร้ายร่างกายกัน
ส่งตรงมาจากบ้านดงสุวรรณ
ที่ดอกคำใต้จังหวัดพยาว

แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะดูคลิปเดิม

อีกสองคนเดินเข้ามากระหน่ำเตะต่อยกระทืบแบบนี้นะคะ
น้องผู้ชายอายุสิบสี่ปีเสื้อสีฟ้านั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านมินิมาตรในหมู่บ้านดงสุวรรณ
ตำบลดงสุวรรณอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ
ค่ำคืนสามกันยายนที่ผ่านมา
อาการของน้องก่อนน้องสิบสี่ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายตอนนี้
น้องได้รับบาดเจ็บทั่วร่างกายเลยนะคะใบหน้าปูดบวม
บริเวณตาทั้งตาซ้ายแล้วก็ตาขวามีรอยแดงช้ำ
ส่วนด้านหลังก็มีร่องรอยแดงช้ำเช่นเดียวกันค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยญาตินำตัวน้องไปแจ้งความไว้ที่โรงพักดอกคำใต้
เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตัวน้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทีมข่าวค่ะนี่ลงพื้นที่เลยไปพูดคุยกับคนเจ็บ
คนเจ็บเนี่ยบอกว่าไอ้คนที่ทำร้ายร่างกายสามคนในคลิปเนี่ย
ตอนแรกจากหนึ่งต่อหนึ่งกลายเป็นสามรุ่มหนึ่งเนี่ย
คนเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่คบหากันมาหลายปีแล้วเนาะ
วันเกิดเหตุเนี่ยหนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่มาทำร้ายร่างกายเนี่ย
โทรมาชวนให้น้องอายุสิบสี่ปีที่เป็นผู้บาดเจ็บ
ออกไปนั่งเล่นพูดคุยกันพอไปถึงค่ะ
เห็นทั้งสามคนเลยสิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่คืออายุ
ของคนที่ไปก่อเหตุกระหน่ำทำร้ายร่างกายน้อง
ทีนี้พอไปนั่งที่โต๊ะน้องบอกว่าคนที่โตสุดนี่ค่ะ
กระชากน้องมาแบบนี้เสื้อสีเทาแขนยาวเนี่ยนะคะ
กระชากน้องมาแล้วกระหน่ำต่อยแบบนี้ค่ะอายุสิบหกปีนะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเห็นไหมทั้งต่อยทั้งกระทืบเนี่ย
เตะยอดหน้าด้วยจากนั้นก็มีอีกสองคนค่ะ
เข้ามาถ่ายคลิปแล้วก็ทำร้ายร่างกายน้องนะคะ
ทีนี้กลุ่มนี้เตะเองต่อยเอง
แล้วก็พาน้องแบกกลับมาส่งที่บ้าน
พร้อมกับขู่น้องว่าห้ามบอกใครว่าไปโดนอะไรมา
นี่คลิปมันตำตาสักขนาดนี้ห้ามไม่ได้แล้วล่ะค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าสาเหตุที่ทำไมต้องถึงขั้นว่า
ไปทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้ปางตายขนาดนี้นะคะ
สาเหตุที่น้องอายุสิบสี่ถูกทำร้ายร่างกาย
น่าจะมาจากที่แฟนของรุ่นพี่อายุสิบหกปี
แอบมาชอบน้องอายุสิบสี่ปีที่โดนทำร้ายร่างกาย
แล้วแฟนของวัยรุ่นสิบหกเนี่ยแฟนของรุ่นพี่เนี่ย
มักจะทักแชทมาหาน้องอายุสิบสี่ นะฮะ
มักจะทักแชทมาหาน้องอายุสิบสี่นี่สิบหกคนไปห้ามแฟนตัวเองไหมนะคะ
แล้วปรากฏว่ารุ่นพี่สิบหกเนี่ยโกรธมาก
ถึงขั้นว่าให้เพื่อนอายุสิบสี่คนหนึ่งเป็นคนโทรชวน
ลวงมาทำร้ายร่างกายแล้วกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
เขาหลอกผมไปหน้าร้านแบบไปร้านค้าอะไรพวกนี้
บอกว่าแฟนเขามาอะไรผมก็ไป
ปกติผมจะสนิทกับแฟนพี่เขา
ไม่พูดเขาเดินเข้ามาเขาก็เอาโทรศัพท์วาง

ก็เหมือนแฟนเขาชอบผมแล้วเขาก็ทักมาอะไรพวกนี้ครับ
ทีนี้แม่ของน้องที่เป็นคนเจ็บเนี่ย

พอรู้ข่าวว่าน้องถูกรุมทำร้ายร่างกาย
ตอนแรกก็คิดว่าเด็กเขาทะเลาะกัน
ก็เลยบอกให้ญาติไปลงบันทึกประจำวัน

แต่พอมาเห็นคลิปนี้เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหหัวอกคนเป็นแม่ เออ เฮ้ยมันยอมไม่ได้คุณ
ยอมไม่ได้จะเห็นลูกโดนกระทืบอย่างนั้นไม่ได้ อ่าคุณคิดถูก
ใช่ไหมแม่เขาก็คิดแบบนี้ค่ะแม่เขาก็คิดแบบนี้นะคะ
บอกว่าเห็นคลิปแล้วโอ้โหมันเกินไปหรือเปล่านะคะ
แม่บอกเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วอยากให้คนที่ทำร้ายร่างกายลูกชายเนี่ย
มากราบขอขมากราบขอโทษด้วยนะคะทีนี้เรื่องของคดีความคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจเอกพีรพัฒน์บุญพุทธผู้กำกับสพดอกคำใต้บอกว่า
แม้ว่าคดีนี้จะเป็นคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็เป็นคดีอาญา
แต่ก็ไม่ใช่เหตุอุชกันจนทำให้น้องคนที่ ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญผู้ก่อเหตุผู้เสียหายก็เป็นเยาวชนทั้งคู่
ทุกอย่างก็เลยจบในแค่ชั้นต้นของกระบวนการยุติธรรม
ก็คือชั้นพนักงานสอบสวนนะคะด้วยการปรับเป็นเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาท
และหลังจากที่ปรับเงินก็ถือว่าคดีจบแล้วสิ้นสุดแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ก็คือว่าผู้เสียหายเองก็เซ็นยินยอมรับเงินสินใหม่ทดแทน สี่หมื่น บาทจากญาติคู่กรณีแล้ว
คือเขาไปเคลียร์กันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลดงสุวรรณแล้วก็มีการมาถอนคำร้องทุกข์กับตำรวจไปแล้ว
เมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาดังนั้นที่แม่บอกว่าจะเอาเรื่องที่ให้ถึงที่สุดเนี่ย
คงไม่สามารถทำได้ทุกอย่างจบแล้วในเรื่องของคดีความ
แต่ก็อยากจะให้มาขอโทษเขาแหละ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะ ใช่
อย่างที่คุณบอกว่าแล้วไม่คิดจะไปห้ามแฟนตัวเองหน่อยเหรอ นั่นสิ
ทักน้องเขาเนี่ยใช่ไหมอืม ที่สำคัญเงินไม่ไม่ได้แก้ปัญหา
เรื่องแบบนี้นะไม่ใช่จ่ายแล้วก็จบนะต้องสั่งสอนลูกด้วยใช่ครับ